สำคัญวันหนึ่งที่จะชี้ชะตาใครรู้ไหมคุณ
ช่วงบ่ายสารรัฐธรรมนูญจะออกคำวินิจฉัยออกมานะครับ
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งแล้วอีกประเด็นหนึ่งชี้ชะตาเหมือนกัน
โหวตเจ็ดว่าที่กศธช ที่จะมาคุมบังเหียน
แล้วก็เรื่องของคุมเค้กก้อนโตหลายแสนล้านบาท
ใครจะหลุดวงโคจรหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้ยี่สิบสองธันวา เป็นวันลุ้นชะตากรรมของสสคนดัง สิระเจนจาคะครับ ค่ะ
มีตำแหน่งเป็นประธานกรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนพ่วงอยู่ด้วย
ลุ้นว่ายังไงครับลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้สมาชิกภาพการเป็นสสของคุณศิระสิ้นสุดลงไหม
ถามว่าเอาแล้วมันเรื่องอะไรล่ะเหตุมันมาจากเรื่องอะไร
ก็มาจากเรื่องที่คุณศิระเคยต้องคำพิพากษา ของศาลแขวงปทุมวัน
ที่ตัดสินเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา

ตัดสินว่ามีความผิดฐานฉ้อโกง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามสิบ
ศาลให้จำคุกสี่เดือน ให้คืนหรือใช้ราคาทรัพย์แก่ผู้เสียหายและลิบสัญญาการซื้อขาย
ฝ่ายค้านเขาไปสอบไปซ้อไปหามา แล้วก็เอาเรื่องนี้ ไปยื่น
ชี้ประเด็นว่า จากที่คุณศิระเคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์
ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญา
จะเป็นเหตุให้นายศิระเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้าม
ไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครเลือกตั้งเป็นสส แล้วก็อ้างว่าตามรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บสิบ
จึงเห็นว่าน่าจะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสของนายศิระสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญ
ฝ่ายค้านไปยื่นคำร้องนี้ไว้กับสารรัฐมนูล
ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัย เมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ปีหกสี่
ตอนรับวินิจฉัยเนี่ย มติเป็นเอกฉันเลยนะครับ
ศาลใช้เวลาการพิจารณาคำร้องของคุณศิระ
จนมาถึงวันพรุ่งนี้วันพุธเนี่ย ซึ่งจะเป็นการอ่านวัน
อ่านคำคำตัดสิน ใช้ระยะเวลาร่วมสิบเดือน

แต่สิ่งที่จะลุ้นตามมาก็คือ
ถ้าศาลเห็นว่าคุณศิระมีลักษณะต้องห้าม
มิให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
ก็เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลง
คุณศิระก็กลายเป็นอดีตสอสอไปทันที
หมายถึงว่าคุณศิระก็ลงสมัครอีกก็ไม่ได้
เพราะถือว่ามีลักษณะต้องห้าม

สสเขตหลักสี่แทนคุณศิระ

กรกต ก็ต้องเช็คบินเพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ผูกพันทุกองค์กรตามปฏิบัติ ต้องปฏิบัติ
ถ้าศาลวินิจฉัยว่านายศิระมีลักษณะต้องห้ามในการลงสมัครเลือกตั้งสส
ทั้งที่รู้ว่าตัวเองขาดคุณสมบัติ
กรกตก็ต้องรับไม้ต่อเอาผิดศิระตามกฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งมาตราหนึ่งห้า
มีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปีปรับตั้งแต่สองหมื่นถึงสองแสน
แล้วให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งผู้นั้นกำหนดเวลา ยี่สิบ ปี
ก็มาตรานี้แหละครับที่กกตเอาผิดธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ก็เรื่องนี้แหละ
ตอนที่เจอเรื่องหุ้นสื่อตอนลงเลือกตั้งคราวที่แล้ว
ฉะนั้นถ้าย้อนกลับไปดูข่าวในช่วงเวลาที่สสฝ่ายค้าน นำเรื่องนี้ ไปร้องกับศาล
มวยหมัดหนักเลยครับที่ออกโรงนำเรื่องนี้คือพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย นี่คือเรื่องที่ต้องลุ้นกันในวันพรุ่งนี้
ส่วนเรื่องที่ลุ้นกันเมื่อวานประเด็นการรับหรือไม่รับกรรมการกสชเจ็ดคน
บรรยากาศกว่าจะลงคะแนนกันได้ใช้เวลานานหลายชั่วโมงครับ
มีการประชุมรับ มีการอภิปราย แล้วไม่ลงมติลับ
แล้วสุดท้ายผลก็ออกมา มีมติรับรองเสียงเกินครึ่งห้าคน
มีมติไม่รับรองเสียงไม่ถึงครึ่งสองคน
ดูรายละเอียดซ้ำอีกทีหนึ่ง ด้านกิจการกระจายเสียงพลอากาศโทดรธนพันธ์ลายเจริญ
วุฒิสภาให้ความเห็นชอบสองร้อยสิบสองคะแนน ไม่ให้ความเห็นชอบห้าคะแนนไม่ออกเสียงหกคะแนน
ด้านกิจการโทรทัศน์ ดอกเตอร์พิลงรองรามสูตร
วุฒิสภาให้ความเห็นชอบสองร้อยสิบสามไม่ให้ความเห็นชอบสี่ไม่ออกเสียงหก
ด้านคุ้มครองผู้บริโภค ศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์สรณบุญใบชัยพฤกษ์
วุฒิสภาให้ความเห็นชอบสองร้อยสิบไม่เห็นชอบหกไม่ออกเสียงเจ็ด
ด้านส่งเสริมเสรีภาพประชาชน นายต่อพงษ์เสลานนท์ ได้รับความเห็นชอบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกไม่เห็นชอบสิบเก้าไม่ออกเสียงแปด
และด้านเศรษฐศาสตร์คือดรสุพัฒน์สุภจลาสัยวุฒิเห็นชอบสองร้อยห้าไม่เห็นชอบสิบเอ็ดไม่ออกเสียงเจ็ด
ส่วนคนที่ไม่ผ่านสองคน ก็คือ คุณกิตติศักดิ์ศรีประเสริฐ ด้านกิจการโทรคมนาคม วุฒิให้ความเห็นชอบแค่หกสิบสามคะแนนไม่ให้ความเห็นชอบตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ส่วนด้านกฎหมาย ร้อยตำรวจร้อยโทดรธนกฤษเอกโยคยะ วุฒิเห็นชอบเพียงหกสิบคะแนนไม่เห็นชอบตั้งร้อยสี่สิบสอง
ก็เลยทำให้ทั้งคุณธนศักดิ์และคุณติติศักดิ์ ไม่ได้รับความเห็นชอบไปต่อไม่ได้
เอาเป็นว่าผ่านออกมาห้าคน แปลว่าครบองค์ที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นกสตช.ได้
เหลือเวลาอีก เหลืออีกสองคนสองด้าน ก็ต้องสรรหากันใหม่ สรรหากันใหม่
ในการสรรหากันใหม่เนี่ย คนที่ คราวที่แล้วถูกตีตก เพราะขาดคุณสมบัติบางประการ
ถ้าเคลียร์เรื่องคุณสมบัติได้ก็กลับมาสอดมาสมัครใหม่ได้
คนดังทั้งหลายคนคราวที่แล้วตกไปเนี่ย
อย่างคุณถากรตันตสิทธิ์ อดีตเลขากสทช ตอนที่จะไปสมัครเนี่ยก็ไปลาลาออกจากเลขากสทชเรียบร้อย
แต่พอชั้นกรรมการสรรหาเขาบอกว่า คุณถากรยังไม่ได้ลาออกจากผู้อำนวยการสถานี หนึ่งปน.
ซึ่งคุณถากรเนี่ยเข้าใจว่า ผู้อำนวยการสถานีเนี่ยเป็นโดยตำแหน่ง
ใครมาเป็นเลขาธิการกสทชก็ต้องเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุแห่งนี้
ฉะนั้นเมื่อลาออกจากเลขาแล้ว ก็ต้องพ้นตำแหน่งไปด้วยสิ
แต่ว่าอ้าวไม่ได้ ไม่ได้ก็ถูกตีตก
ถ้าคราวนี้ลาออกไปเรียบร้อยแล้วคุณถากรก็มีสิทธิ์ที่จะไปสมัครได้

หรืออย่างพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดหรือเสไก่อูเนี่ย
เขาเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์
แล้วตอนไปสมัครก็มีปัญหาเรื่อง
ขาดคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ยังดำรงดำรงตำแหน่งอื่นอยู่
อันนี้ถ้าเคลียร์กันเรียบร้อย ก็ไปสมัครได้
คนดังอีกคนหนึ่ง พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล ไม่
อดีตรองผบตร ถ้าเคลียร์คุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว
ก็ไปสมัครได้รอบใหม่เนี่ย
หรือผู้บัญชาการทหารอากาศคนเก่า พลอากาศเอกมานัสวงศ์วาด
ถ้าเคลียร์คุณสมบัติ เรียบร้อย ก็ไปยื่นใบสมัครได้
ถ้า สามสี่ คนนี้ที่เป็นบิ๊กเนม ไปสมัคร เรียกว่าไปสมัครสรรหาซ่อมอีกสองคน
ก็จะทำให้บรรยากาศการสรรหาเพิ่มเติม คึกคักขึ้นเยอะครับ
อันนี้แหละที่คิดว่า กสทช ก็ที่ลุ้นกันเมื่อวาน
ส่วนชุดเก่าที่รักษาการมานานเกือบสี่ปี พ้นหน้าที่ไป พ้นหน้าที่ไป
งานของชุดใหม่ ผมย้ำอีกทีนึงนะ
ที่จะต้องเข้ามาทำงานอย่างแข็งขันก็คือ
เข้ามาเรื่องจัดประมูลการอนุญาตใช้สิทธิ์ในการเข้าวงจรดาวเทียม
อันนี้เราชาวบ้านไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอกเอาว่าเป็นเรื่องใหญ่
เข้ามาเรื่องประมูลดาวเทียมไทยคมสัญญาใหม่หลังจากกสทชคราวที่แล้วล้มประมูลไป
แล้วแม้กระทั่งการเข้ามาเลือกเลขากศธชคนใหม่
ก็เป็นหน้าที่ของกสทช ทั้งห้าคน ที่ต้องเริ่มเข้าปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็รออีกสองคน สองคนนั้นมาเมื่อไหร่ไม่มีปัญหาครับ
คนนี้ครบองค์ในการปฏิบัติหน้าที่ได้
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ
ส่วนการลุ้นนายศิระเนี่ยพรุ่งนี้นะขออภัยตอนแรกที่ผมเกริ่นไปว่าวันนี้นะฮะ